ในวันที่ หนึ่ง มีนาคมนี้เวลา สิบสี่ นาฬิกาตามเวลาของไทยเกมแรกของบุรีรัมย์ไม่สวยเท่าไหร่ครับ
ซึ่งทางด้านอเล็กซานเดอร์กามาครับโค้ชของบุรีรัมยูไนเต็ดครับ
นำลูกทีมลงฝึกซ้อมที่สนามแข่งขันจริงเป็นครั้งแรก
ซึ่งการซ้อมได้ทดลองให้อดุลลาโซและอนันต์บัวแสงได้อยู่ในชุดตัวจริง
หลังจากที่สุชาวนุ่นนุ่มกัปตันทีมและเดียโก้หลุยซันโตกองหน้าตัวเก่งนั้นไม่สามารถลงสนามในนัดนี้ได้ครับ
ส่วนธีรทรบุญมาทันแบ็กซ้ายตัวเก่งได้ให้สัมภาษณ์กรณีที่มีกระแสดราม่าจากแฟนบอลใน เฟซบุ๊ก ว่า
เรื่องนี้ไม่ใช่ปัญหาในการลงเล่นแมชนี้อย่างแน่นอนเพราะว่าเป็นเรื่องนอกสนาม
ตัวเองนั้นมั่นใจว่าจะช่วยทีมคว้าสามแต้มเกมนี้ได้ครับ
ก็มันก็เป็นเกมที่ผมเล่นเต็มที่อยู่แล้วอะไรเงี้ยในทุกๆแมตช์อะไรเงี้ยก็จะพยายามเล่นเล่นให้เต็มที่ที่สุดแล้วก็จะพยายามพาทีมเก็บสามแต้มให้ได้ในแมตช์นี้ให้ได้ครับ ก็
มันก็เป็นเออ เป็นอย่างนั้นข้างนอกครับ แต่ว่าในสนามก็เรายังก็โฟกัสอยู่ในสนามเหมือนเดิมครับ ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่เกี่ยวกับการเล่นฟุตบอลครับ